ส่วนที่เขตอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีกระทิงหนุ่มตัวหนึ่งค่ะ ถูกจ่าฝูงไล่ออกมา
เป็นผู้บาดเจ็บค่ะนี่คือภาพของมันเนี่ยนะคะ
เขาถ่ายไว้ได้ค่ะภาพที่ถ่ายนี่คืออยู่ในจุดที่
เป็นบ้านของประชาชนนะคะภาพเมื่อสักครู่นี้
เป็นคนที่ถูกเจ้ากระทิงตัวนี้มันไล่ควิดค่ะ
ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะชื่อว่านายวินยูชวนตะคุ
อายุสี่สิบเจ็ดปีแขนขวาหักเลยค่ะ
มีแผลถลอกมีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งตอนนี้
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะจากการสอบสวนทราบว่า
นายวินยูคนนี้ใส่เสื้อแดงเนี่ย เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เขาชวนเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วยเจ้าหน้าที่ต้อน
กระทิงหนุ่มเพศผู้อายุเจ็ดปีให้กลับเข้าป่าในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
ซึ่งเป็นรอยต่อกับเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าเขาแผงม้า
อำเภอวังน้ำเขียวก่อนหน้านี้ชาวบ้านค่ะ
เห็นกระทิงหนุ่มตัวนี้เดินหากินใกล้กับบ้านเรือนของชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่คาดว่ามันต่อสู้กับจ่าฝูงและจ่าฝูงไล่ขับออกมาจากเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าเขาแผงม้า
มันก็เลยหนีตะเลิศเข้ามาตามลำน้ำลำพระเพิง
มาจนถึงตำบลตะคุ ผู้บาดเจ็บและเพื่อนในช่วงนั้นที่ออกจะไปพยายามออกไปช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ช่วงนั้นขี่รถจักรยานยนต์ตามหาเจ้ากระทิงตัวนี้แหละเพื่อที่จะต้อนกลับเข้าป่า
กระทิงตัวนี้น่าจะซุ่มอยู่ในป่ามันสำปะหลังข้างทางแล้วมันก็วิ่งออกมาชนเลยค่ะ
แล้วก็ควิดซ้ำอีกทำร้ายนายวินยูขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์คือล้มหมดเลยอะ
ทั้งรถทั้งคนเนี่ยนะคะส่วนเพื่อนที่ซ้อนมาด้วยกันวิ่งหนีไปได้
คาดว่ากระทิงตัวนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่มันควิดนายวินยูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันยังคงซ่อนตัวอยู่ในไร่มันสัมปะหลังหรือว่าป่ายูคาลิปตัส
ที่ใดที่หนึ่งยังไม่ได้กลับเข้าไปในป่านะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยประกาศให้ชาวบ้านค่ะระมัดระวัง
ตอนนี้ยังคงต้องระมัดระวังตัวเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ
แล้วก็สังเกตว่าได้ยินเสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักแถวบ้านหรือเปล่า
หรือถ้าใครพบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่อีกครั้ง
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไปจัดการให้ค่ะในตำบลตะคุนะคะ